สวัสดีครับ ช่วงนี้ติดตามข่าวด่วน Breaking News กับผมทัศนัยโคตรทองนะครับ คุณผู้ชมครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการนำร่างของคุณปอทฤษฎีนะครับ
ตอนนี้ร่างของคุณปอทฤษฎีกำลังจะเดินทางใกล้ถึงที่วัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานสวดพระอภิษฐรรมศพนะครับของคุณปอทฤษฎีนะครับ
เราจะไปติดตามบริการล่าสุดได้กับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
ขณะนี้ครับขบวนรถของคุณโบ๊ทวิบูลนันนะครับ
วิบูลนันท์นะครับที่นำร่างไร้วิญญาณของคุณปอทฤษฎีสหวง
จากโรงพยาบาลรามาธิบดีกรุงเทพมหานครขณะนี้ขบวนใกล้เข้าสู่วัดกลางพระอารามหลวง
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะครับพาท่านผู้ชมไปติดตามภาพบรรยากาศสดๆณขณะนี้ครับ
ขณะนี้บรรยากาศที่หน้าวัดกลางพระอารามหลวงนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ขณะนี้ทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับ
ได้รอเพื่อที่จะต้อนรับขบวนของคุณปอทฤษฎีนะครับ บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับ
ประตูของวัดกลางพระอารามหลวงนะครับ ท่ามกลางเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยรวมถึง

ซึ่งขณะนี้ขบวนใกล้เข้ามาแล้วนะครับ

มีทั้งประชาชนแฟนคลับ
ของคุณปอทฤษฎีนะครับมาร่วม

เพื่อต้อนรับคุณปอทฤษฎี
บ้านเกิดเมืองนอนที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ

คุณแม่พิษสมัยคุณพ่อสงวน
ปินชวนัน ป๊อปปี้วิทยวัฒน์

ที่นำขบวนของคุณปอทฤษฎีมา

สีหน้าเต็มอิ่มไปด้วยความตั้งใจ
สั้นว่าภารกิจจะสำเร็จแล้ว

ขณะที่ญาติของคุณปอทฤษฎีนะครับ
ขณะนี้ก็มารอ

ไร้วิญญาณของคุณปอแล้วนะครับ
ท่ามกลางความโศกเศร้าอาลัย

ขณะนี้หลายฝ่ายได้เตรียมการแล้วนะครับ
ขบวนของคุณปอทฤษฎีใกล้เข้ามาแล้วครับ
จะสังเกตเห็นว่ามีประชาชนรวมไปถึงแฟนคลับ
คนบุรีรำครับที่รักคุณปอทฤษฎี
เพราะคุณปอทฤษฎีได้ทำความดี
รวมไปถึงเป็นที่รักของคนบุรีรำครับ
ไม่ว่าจะทำกิจกรรมใดก็แล้วแต่
คุณปอทฤษฎีจะทำด้วยความตั้งใจ
รวมไปถึง ทำจากใจจริงๆนะครับ

และนี่ครับบรรยากาศภายในนะครับ
ท่ามกลางสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ
ที่มาร่วมกันทำข่าวปักหลักรายงานข่าวกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ซึ่งทางไทยรัฐทีวีก็จะเกาะติดบรรยากาศ
ตั้งแต่ช่วงเช้าเช่นกันครับจนกว่า จะถึงช่วงค่ำนี้นะครับ
ซึ่งเมื่อขบวนศพของคุณปอทฤษฎีมาถึงแล้ว
ก็จะมีการรดน้ำศพในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
และในเวลา สิบเก้านาฬิกาก็จะเป็นการสวดพระอภิธรรมศพ

ประชาชนนักเรียนนักศึกษาได้เข้าแถวรอนะครับ
เพื่อที่จะต้อนรับไว้อาลัยให้กับคุณปอเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ท่านผู้ชมเห็นนี่คือบริเวณหน้าวัดกลางพระอารามหลวงนะครับ
โดยขณะนี้หลายฝ่ายเฝ้ารอ ร่างไร้วิญญาณของคุณปอทฤษฎีอย่างเศร้าโศกเสียใจครับ

คุณอาน้ำอ้อยได้เดินทางมาถึงก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
เพื่อที่จะรอร่างของคุณปอทฤษฎี

ร่างของคุณปอทฤษฎีนะครับจะ
ตั้งอยู่ในศาลาสองธรรมนุภาพ
ภายในวัดกลางพระอารามหลวงนะครับ
ขณะนี้ขบวนใกล้เข้ามาแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่เริ่มเคลียร์เส้นทาง

ท่านผู้ชมจะได้ติดตามชมไปพร้อมกันนะครับ
ขบวนของคุณปอทฤษฎี

ขณะนี้รถของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นำขบวนมาก่อนแล้วนะครับสองคัน
ตามด้วยรถของสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์นะครับ
ท่ามกลางประชาชนที่เฝ้ารอ

นำร่างของคุณปอทฤษฎีสหวง
ขณะนี้เดินทางเข้าสู่วัดกลางพระอาราม
หลวงจังหวัดบุรีรำต้อนรับสู่บ้านเกิดเมืองนอน
ของคุณปอทฤษฎีแล้วครับ
รถที่ท่านผู้ชมเห็นนี้คือคุณโบ๊ทวิบุญนันนะครับ
ได้ขับรถมาตั้งแต่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ
เพื่อที่จะนำร่างน้องรักปอทฤษฎีมาสู่บ้านเกิดเมืองนอนของเขาครับ
คันนี้ขบวนขับมาจากช้าๆนะครับ
เราจะเห็นคุณโบ๊ทพิบูลนันท์นะครับ
ท่ามกลางประชาชนนิสิตนักศึกษาที่มาเฝ้ารอ
ต้อนรับคุณปอทฤษฎี

บวนถึงวัดแล้วนะครับ
และจะเลี้ยวเข้าด้านซ้ายนะครับ
เข้าสู่ศาลาสองธรรมนุภาพนะครับ

ขับรถมาถึงจังหวัดบุรีรำแล้ว
กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีสั้นนะครับว่า
ดีใจครับและจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ

ครับและเมื่อศพของคุณปอทฤษฎีมาถึงที่วัดแล้วนะครับ
ก็จะมีการบำเพ็ญกุศลในวันนี้นะครับ
เวลา สิบหกนาฬิกาจะเป็นพิธีรดน้ำศพนะครับ
จากนั้นก็จะมีการสวดอภิษฐรรมในเวลา สิบเก้านาฬิกา
และกำหนดวันชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมในเวลา สิบหกนาฬิกาครับ
ขณะนี้สีหน้าคุณโบ๊ทนะครับ
ได้ ขับรถ มาถึงที่วัดพระ ที่วัดกลางพระอารามหลวงแล้วนะครับ
ท่ามกลางเจ้าหน้าที่กว่า สองร้อย คน
ให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพกันสดๆณขณะนี้เลยนะครับ
ท่ามกลาง ความโศกเศร้าอาลัยของญาตินะครับ
ที่มารอรับ
ร่างไร้วิญญาณของคุณปอทฤษฎี
ซึ่งขณะนี้ขบวนรถของคุณโบ๊ทวิบูลย์นะครับ
ได้ถอยหลังเพื่อที่จะเข้าสู่ศาลาครับ
และนี่ก็คือภาพของคุณปอทฤษฎีนะครับ
ท่านผู้ชมได้เห็นภาพไปพร้อมกันเลยนะครับ
ท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติพี่น้องนะครับ

ที่มารอปักหลักรายงานข่าวกัน

ท่านผู้ชมจะเห็นภาพไปพร้อมๆกันนะครับ ได้รับ
เปิดเผยจากทีมงานนะครับว่าไม่สามารถที่จะ

ให้เห็นได้นะครับ เนื่องจาก
ทางครอบครัวนะครับเป็นห่วงว่า จะ
จึง ไม่ให้สามารถที่จะถ่ายภาพในระยะใกล้ได้นะครับ
สื่อมวลชนจึงต้องปักหลักตามจุดที่ได้สแตนบายไว้นะครับ
ขณะนี้ขบวนรถถอยหลังเพื่อที่จะเข้าศาลาแล้วครับ
พื้นที่ในวัดพระอารามหลวงวัดกลางพระอารามหลวงแห่งนี้นะครับ
พื้นที่จะแคบหน่อยนะครับ จึงทำให้ประชาชนแออัด
ขณะนี้กองทัพประชาชน หลายพันคนเลยทีเดียวครับ
ได้มาเฝ้ารอชม ติดตาม คนที่เขารักนะครับ

จะสังเกตเห็นว่ากองทัพสื่อมวลชน หนาแน่นนะครับ
ขณะนี้ คุณผู้ชมจะได้เห็น กันไปพร้อมๆกันนะครับ
โดยขบวนรถนี้นะครับได้ออกจากกรุงเทพมหานคร
จากโรงพยาบาลรามาธิบดี ในช่วงเช้า
เวลาเก้านาฬิกาและเดินทางมาถึงที่จังหวัดบุรีรำ
เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีนะครับประมาณ
บรรยากาศหน้าวัดนะครับก็มีผู้คนมารอต้อนรับอย่างหนาตาด้วยนะครับ
คณะนักเรียนจากโรงเรียนบุรีรำพิทยาคมก็มารับหน้าทางเข้า
รวมถึงนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์
นี่ก็คือคุณแม่พิสมัยนะครับ
คุณแม่ของคุณปอทฤษฎีที่ ได้โอบกอดภาพคุณคุณปอทฤษฎีนะครับ

เราจะให้คุณผู้ชมชมภาพไปพร้อมๆกันไปพร้อมๆกันนะครับ
เราจะเห็นว่าประชาชนมาต้อนรับกันอย่างอบอุ่นนะครับ
มารอกันตั้งแต่ช่วงเช้า

ขณะนี้ได้นำภาพของคุณปอทฤษฎีที่จะเข้าไปในศาลา
เพื่อที่จะ ทำพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปนะครับ
ขณะนี้ญาติของคุณปอทฤษฎีก็เตรียมตัวนะครับ
ที่จะเคลื่อนร่างไร้วิญญาณของคุณปอทฤษฎี

โค้ก
นี่คือบรรยากาศ ได้เคลื่อน ร่างไร้วิญญาณของคุณปอนะครับ
ออกจากรถของคุณโบ๊ทวิบูลย์นันท์แล้วนะครับ ขณะนี้เจ้าหน้าที่จะนำร่างของคุณปอทฤษฎี
โดยมี แม่ของคุณปอทฤษฎีถือภาพของคุณปอทฤษฎีนำไปนะครับ
ตามด้วยธูป แล้วก็พระที่จะผูกสายสิญจน์ นำคุณปอทฤษฎีเข้าไปยังศาลาครับ
ท่ามกลางสื่อมวลชนที่มารอติดตามบรรยากาศกันอย่าง เนืองแน่นเลยทีเดียวครับ
ขณะนี้กำลังเคลื่อนศพของคุณเคลื่อนร่างของคุณปอทฤษฎีนะครับ

ท่ามกลางความโศกเศร้า
ของญาติปทฤษฎีนะครับ
ครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับที่วัดกลางพระอารามหลวง
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่ขณะนี้ได้เคลื่อนศพเคลื่อนร่างของคุณปอทฤษฎีนะครับ
เข้าสู่ศาลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่ามกลางชาวบ้านรวมถึง
ประชาชนแฟนคลับของคุณปอทฤษฎีที่มาไว้อาลัยให้กับคุณปอทฤษฎี
เป็นครั้งสุดท้ายเพื่อส่งคุณปอทฤษฎีกลับบ้านเกิด
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่นี่ครับ ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนะครับ